ส่วนขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ
มาพูดถึงสองประเด็นเกี่ยวกับวันสงกรานต์
ใกล้จะมาถึงเต็มทีแล้วนะคะช่วงต้นเดือนหน้าแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของความประมาทจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ทั้งอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้สถานการณ์ภัยแรงขยายวงกว้าง
น้ำก็น้อยนะคะหลายหน่วยงานขอความร่วมมือ
ให้เล่นน้ำสงกรานอย่างประหยัด
เดี๋ยวเราจะมาขีดเส้นใต้เพื่อจะเพื่อที่จะวิเคราะห์เรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าหลายฝ่ายให้ความกังวลมีความกังวล
เรื่องอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะสำหรับสถิตินะคะ
แล้วก็ภัยแรงน้ำน้อยแบบนี้มีข้อขอความร่วมมือมาว่า

หรือว่าเราจะเล่นแบบว่าไม่ใช่น้ำดีหรือยังไง
บางจังหวัดนะคะออกแคมเปญบอกว่า
ใช้คำว่าซิดน้ำที่จังหวัดขอนแก่นคำว่าซิดภาคอีสานนะคะ
ก็แปลว่าการ ประพรมน้ำ

ซึ่งวันนี้พร้อมแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์

เมื่อวานซืน คุยกันเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนน

เราติดอันดับสองรองแชมป์
ที่คนตายบนท้องถนนมากที่สุดของโลก

อดีตอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

คุณปิยพันธ์บอกว่านั่งประชุม
ร่วมอยู่กับท่านรัฐมนตรีอาคม
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

แต่ก่อนเนี่ยเราเป็นอันดับสอง

วันหนึ่งคนตายบนท้องถนนเท่าไหร่

ก็เอามาถัวกับวันที่มีคนตายน้อย

นี่ตัวเลขถัวเฉลี่ยนะฮะ

ที่ตายที่ว่าเนี่ยสามสิบคนเนี่ย

ก็คือไปตายที่โรงพยาบาล

ของคนที่ตายบนท้องถนนด้วย

พิการพอช่วยตัวเองได้

แต่พิการที่ติดเตียง

อันนี้ก็ไม่มีสถิติบอกไว้

ไม่มีผลิตผลในการทำงานแล้ว

ภาระของประเทศ

ภาระในการเยียวยาดูแลรักษา

ก็แปลว่าต้องมีอีกคนนึง

ต้องมาช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำ

คนที่ทำงานกันอยู่ก็ต้องลางานมา
เพื่อมาช่วยคนที่ติดเตียง

คนที่พิการช่วยตัวเองไม่ได้

ในสังคมไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมา

ทำไมการแก้ไขปัญหา
ป้องกันไม่ให้คนบาดเจ็บล้มตาย

ทำไมเราถึงทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้

ใกล้ลอยกระทงทีหนึ่งก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันว่า
จะมีมาตรการอย่างโน้นอย่างนี้

เวลามีโรคภัยไข้เจ็บโรคอะไรนะ

เข้ามาทีนึงคนตายแค่คนเดียว

ไม่รู้ตั้งกี่วันกระทรวงสาธารณสุขใครต่อใครตื่นเต้นกันใหญ่
เพื่อจะวางแผนป้องกันไม่ให้โรคระบาดและคนเจ็บคนตายเพิ่ม
แต่ที่คนตายบนท้องถนนปีหนึ่งสองหมื่นกว่า
วันหนึ่งสามสิบคนโดยประมาณ เอ๊ะทำไม
ทำไมไม่มีใครนั่งแถลงข่าวจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
นี่ก็เป็นเรื่องแปลก ตัวเลขความสูญเสียด้านอื่นๆไม่ต้องพูดถึง
ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดเพราะกำลังจะบอกว่า
เราควรจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งยังไง ไม่งั้นแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี
ปีกลายเนี่ยมีข้อเสนอมาค่อนข้างจะดีก็คือว่า
ใครขับรถเมามา มูลนิธิเมาไม่ขับ
คุณหมอแท้จริงสิริพานิชเสนอเลยเสนอไปนายก นายกก็เอาด้วย
ก็คือว่าใครขับรถเมามา กักตัวไว้ขังไว้แล้วก็ยึดรถ
รถไว้ห้าวันเจ็ดวันก็แปลว่าในช่วงสงกราน
ไม่ต้องใช้รถกันตัวเองก็ถูกขังอยู่หนึ่งคืน
พอหายเมาแล้วปล่อยกลับเอารถออกไปใช้ไม่ได้
ไม่มีรถใช้ในช่วงสงกรานต์ไปห้าวันเจ็ดวัน เออก็เป็นมาตรการที่น่าจะทำให้เข็ดขยาด
แต่ยังเอาไม่อยู่ ปีนี้ก็จะเอาอย่างนั้นอีก
แต่ปัญหาลึกก็คือว่าตำรวจเองเนี่ย เขาไม่อยากทำอย่างนั้นครับ
เพราะว่าการที่ริบรถยึดรถไว้หนึ่งสัปดาห์เนี่ยเป็นภาระกับตำรวจเขา
เอาไปไว้ที่ไหนล่ะครับ ถ้าเอาไปไว้ดีไม่ดีรถเขาเสียหาย
มีคนมาทุบรถมีคนมางัดรถมีคนมาถอดล้อรถเข้าไป
ใครจะรับผิดชอบตำรวจก็ต้องรับผิดชอบ
ในที่สุด ตำรวจก็รู้สึกว่าฝืนใจทำ ไม่อยากจะทำหรอกครับวิธีการนี้
เพราะว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีปัญหากับตัวเอง
ปีนี้ก็มีข่าวอีกว่าจะทำอย่างนี้ ฉะนั้นคอยดูว่า ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง
แต่ว่าข้อเสนอหนึ่งที่คิดว่าน่าจะทำได้ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับเวลานี้
ใครขับรถมีปัญหาสายไปสายมาไปชนเขา จะมีคลิปออกมาโชว์กันอยู่บนหน้าสื่อ
ในโลกออนไลน์ออกทีวีด้วย ถามว่าคลิปนั้นมาจากไหนล่ะครับ
มาจากกล้องติดหน้ารถ หลายคนมีรถแล้วมีกล้องที่ว่านี้ติดหน้ารถ
พอติดหน้ารถขึ้นมารถคันข้างหน้าวิ่งสายไปสายมา เอาคลิปมาดูก็เห็น
ก็เลยมีข้อเสนอแนะว่า ทำยังไง ให้กล้องติดหน้ารถเนี่ย
มันอยู่กับรถทุกคัน มันต้องมีแรงจูงใจให้ใครต่อใครไปติดกล้องหน้ารถ

กล้องติดหน้ารถเนี่ยเอาเข้ามาไม่ต้องเสียภาษีได้ไหม
เพื่อให้ราคามันถูกลง ทุกวันนี้ก็ไม่ได้แพงหรอกครับ
ไม่ถึงพันด้วยซ้ำไปแต่ถ้าไม่คิดภาษี กล้องจะถูกลงกว่านี้
มีคนเสนอมาบอกผมว่า เอาเหมือนกับ แจกคูปองไปแลกกล่องทีวีดิจิตอลไหมล่ะ
รัฐบาลควักเงินออกมาก้อนหนึ่ง แล้วไปแจกคูปองเลยใครมีรถ
มีรายชื่อหมดแจกไปทุกคน แล้วให้เอาคูปอง
นี้ ไปแลกกล่องมากล้องมาติดหน้ารถ
อาจจะเพิ่มตัวเงินตัวเองหน่อยสองสามร้อย รัฐบาลช่วย
มาส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้กล้องกันมาแล้วมาติดหน้ารถ
ลองนึกดูสิครับว่า ถ้ารถแต่ละคันเกือบทุกคัน
มีกล้องติดหน้ารถ ไอ้คนที่มันขับรถประมาท
ขับรถเร็วขับรถปาดซ้ายปาดขวาแซงคนอื่นเขาเนี่ย
ต้องถูกเอามาประจานแง่
พอถูกเอามาประจานเห็นเลขรถรถคันนี้เป็นของใคร
จดทะเบียนไว้ใครเป็นเจ้าของชื่ออะไร
สังคมโลกออนไลน์เขาก็เอามาเผยแพร่ต่อ
รายการโทรทัศน์แต่ละช่องเดียวนี้
เขาก็มีข่าวแบบนี้อยู่แล้วคือเอาข่าวจากคลิปมา
ข้อเสนอนี้ถ้าทำได้มีคนเชื่อว่า
คนขับรถจะต้องระมัดระวังมากขึ้น
ถ้าระมัดระวังมากขึ้นก็เชื่อว่า
อุบัติเหตุบนท้องถนนจะน้อยลง
คนตายจะน้อยลง คนเจ็บจะน้อยลง
คนพิการจะน้อยลง

มหาศาลที่จะมาคอยบำบัดเยียวยาดูแลคนพวกนี้
ก็เสียเงินน้อยลงก็ไปดูสิครับ
หลังสงกรานเนี่ย ตึกกายภาพบำบัด
ผู้ป่วยของโรงพยาบาลต่างเนี่ยเกือบทั้งนั้นนะครับ
ต้องเอาไว้รองรับคนที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ฉะนั้นวันนี้ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันจะสงกรานต์แล้ว
ปีนี้ก็แน่นอนนะเดี๋ยวก็มีการตั้งโต๊ะแถลงกันอีกว่า
ตั้งเป้าว่าตัวเลขปีนี้ จะต้องน้อยกว่าปีที่แล้ว

แต่ตั้งเป้าแล้วเนี่ย จะทำยังไงล่ะครับ
เพื่อจะให้คนเจ็บคนตายน้อยลง
ทำยังไงไม่ให้เราเป็นแชมป์ในเรื่องที่อับอายขายหน้าเขา
ประเทศเรามีกฎเกณฑ์มีระเบียบเจริญมาถึงขนาดนี้แล้ว
แต่เป็นประเทศที่คนตายบนท้องถนนมากที่สุดในโลก
อายเขานะครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ

ช่วยเจ้าหน้าที่จับตาอีกทางสำหรับใครที่ทำผิดกฎจราจรนะคะ
รวมทั้งเรื่องของความไม่ประมาทส่วนตัวด้วยนะคะ ขอบคุณคุณ สุภาพค่ะใช่ครับใช่ครับ